ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า
เขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว

แม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี
รอบนี้คุณพี่ไม่ได้ลงสมัครสอสอ

ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคอย่างเป็นทางการ
จากนี้ไปธนทรจะรีเทิร์นทุกเวที
แบบว่าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ส่วนรายนี้แรมโบอีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์
แม่ทัพอีสานของรวมไทยสร้างชาติ
เคยประกาศจะมีคนมาร่วมฟังลุงตู่ปราศัยที่โคราช

แต่พอถึงวันจริงเก้าอี้กับโบ๊ไปซะงั้น
เสกสกลยอมรับเหนื่อยมากและเครียดมากมาก

ก็รับสภาพไปนะจ๊ะคุณพี่ค่ะ
มากันที่พักพี่ใหญ่อย่างพลังประชารัฐ

สวมเสื้อต้อนรับว่าที่ผู้สมัครสอสอ

ฝ่ายพี่ป้อมก็มามาดนุ่มๆ เดินดุมๆ
ยกมือไหว้ขอบคุณสอสอเก่าที่ไม่ได้หนีไปไหน
และขอบคุณสมาชิกใหม่ที่ตัดสินใจย้ายเข้ามา

คุณลุงผัดกระดูดไปผัดกระดูดมา
ที่โดนดุมากที่สุด